ก็ไปบอกเขาสิ ไปบอกท่านดิ
ไปตามขั้นตอนเดี๋ยวเขาคิดเป็นเองนะ

เลย ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวเขาคิดเอง

คดีนั้นมีขั้นมีตอนป่ะ มีหรือเปล่าหรืออยู่ดีก็ไปเอาเขาเข้ามาหรือไง

แล้วทำไงทางนี้ไม่ให้เขามีขั้นตอนบ้างแล้ว

เมื่อวานผมก็ตอบไปแล้วนะ
ยังดีฮะดีทุกคนนะไม่มีครับ

ไม่มีไม่มีหรอกผมมาโดยมีได้ไงแหมเขาอยู่กันมาตั้งกี่ปีแล้วกว่าจะมาถึงอายุหกสิบ
แล้วมาโกรธอะไรกันเราทำงานแต่ทำงานเนี่ยมันก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ
ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันบ้าง แต่ว่าทุกอย่างแล้วก็เป็นไปตามนโยบายนั้นน่ะ จะ
มันทำเนี่ยมันทำไม่อาจจะนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับแต่ว่านโยบายยังไงก็คือนโยบายนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีกำหนดนโยบายหัวหน้าคอสชกำหนดนโยบาย
มันก็ต้องชัดเจนชัดเจนทุกเรื่องนะมันไม่ได้หรอกถ้า
เพราะว่าบ้านเมืองกำลังเดินหน้านะครับ แล้วตอนนี้มันก็กำลังไปดีนะครับ ไปดีอยู่ครับ
แก้ไขปัญหาต่างๆมาช่วงปีกว่าๆที่ทำมาเนี่ย มันก็ต้องยอมรับอะเรื่องผู้สื่อข่าวว่าไม่ดี
ไม่ต้องไม่ต้องให้กำลังใจหรอกเขาก็รู้ว่าเขาเป็นยังไง
ท่านตัดสินใจของท่านได้ท่านทำท่านได้ท่านมีกำลังใจท่านได้
เพราะท่านทำมาโดยตลอดนะ นะก็เรื่องของท่านไม่เกี่ยวไม่เป็นไรหรอกโอ้
พวกเนี่ยหนังสือพิมพ์ไปนั่นน่ะไปยังไม่ทำนั่นอะไรพาดหัวข่าว
ผมแหมผมตอบหลายทีแล้วนะ มีได้ยังไงเราเพราะลูกน้องผมทั้งคู่น่ะนะ ไม่มีหรอก
แล้วเขาก็รุ่นเดียวกันฮะ อะไรนะ เฮ้ยเหมือนกันแหละ รักน้องเท่ากัน

จะรักใครมากอะรักป้าแจ๋วเหมือนกัน นะ

ไม่มีอะไรหรอกนะ ท่านนายกนะท่าน เป็นคนคัดท้ายหางเสืออย่างดีนะ มั่นคงไม่ต้องห่วง
กรณีของของราชภัฏเนี่ยพี่ในในวันที่พรรคเพื่อไทยเรียกร้องไปให้มีการตรวจสอบ
ถึงวันนี้แล้วเนี่ยเขาตั้งลูกน้องมาตรวจสอบรัฐมนตรีเนี่ย
มันจะได้ผลงานมันจะได้ผลของการตรวจสอบที่มั่นคงไหมครับ
จริงจะทำอย่างไรเนี่ย ดีหรือไม่ดี
คนยอมรับหรือไม่ยอมรับอยู่ที่การดำเนินการของฝ่ายผู้มีอำนาจทั้งสิ้นนะครับ
โดยปกติเขาไม่มีที่ไหนหรอกครับเขาเอาลูกน้องมาตรวจสอบเจ้านายนะครับ
ยิ่งในระบบของทางกองทัพอะไรยิ่งมีความยากลำบาก
วันนี้เปิดโอกาสให้ทุกส่วนรีบรีบเข้ามาดำเนินการซะแล้วก็เคลียร์ซะ
ไม่ต้องไปปกป้องไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับใครเอาอะไรอย่างตรงไปตรงมา
ใครถูกใครผิดว่าไปตามนั้นเรื่องก็จบ
วันนี้ที่เราเรียกร้องทั้งหมดยังไม่ได้ไปปักปำใคร
เราเรียกร้องตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและขอให้ทุกอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมา

วันนี้ทำให้น่าเชื่อถือได้ครับก็อยู่ที่ผู้มีอำนาจและผู้ที่รับผิดชอบ
ก็รีบรีบทำให้เร็ว ยิ่งช้าก็ยิ่งเสียหาย
ก็อยู่ที่ผลนะฮะว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันเป็นอย่างไร
แล้วผลที่ออกมาที่ทำให้เกิดความเสียหาย

เมื่อเกี่ยวข้องกับใครก็ไปดูตามความเหมาะสมของความรับผิดชอบที่ควรจะมีและเกิดขึ้น

แต่ว่าโดยหลักก็คือว่าคนที่เกี่ยวข้องและมีส่วนรับผิดชอบก็ต้องรับผิดชอบอะครับ
แต่คนที่รับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องรับผิดชอบตั้งแต่เริ่มต้นจริง
อย่างอย่างพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรเองก็อ้างว่าผลสอบยังไม่ออกมาจะให้เขาลาออกได้ยังไง
อันนี้พลเดชพลเอกอุดมเดชต้องไปเรียนกับผู้บังคับบัญชาและผู้ส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเหนือพลเอกอุดมเดชที่เห็นว่ามันเป็นความเสียหายของประเทศต้องรีบมาตัดสินใจ